งานนี้ไม่แน่ใจว่าได้บุญหรือได้แผลกันแน่
ยกมือขึ้นมา ยกมือประนมประนมมือแล้วบอกว่าแล้วแต่เลย

เพื่อนนี่เดินมาร่วมอนุโมทนาเลยนะ

อาจจะไม่ได้ว่างแต่อาจจะสนุก
จริงแล้วเนี่ยคุณเล่าให้ฟังแบบนี้
คือนี่คือการทอดกระถิ่นของแท้

ต้องเรียกว่าทอดกระถิ่นถึงจะถูก

เอาก็ว่าไปแล้วได้แผลไหมอะ

คือต้องเล่าให้ฟังคนนี้เขาเป็นเชฟนะ
เขาวิ่งหนีน้ำมันกระเด็นหลังจากทอดกระถิ่นไปแล้วใช่
คลิปนี้เป็นคลิปที่เขาทำมาเพื่อสร้างสีสัน
เวลาใครชวนไปทอดกระถิ่นถามก่อนทอดกระถิ่นแบบไหนจะได้ไปถูก
ไม่ใช่ชวนไปทอดกระถิ่นทำไมเข้าครัวแบบนี้นะคะ
เห็นฮาแบบนี้จริงเขาเป็นเชฟจริง
ไม่ได้ล้อเล่นเป็นเชฟจริงแต่ทอดกระถิ่นปลอม
เขาเป็นเชฟอยู่ที่ร้านส้มตำซาดิตณบางแสน
ใครอยากจะไปชิมกระถิ่นทอดก็ไปกันได้แล้วกัน
ไปชิมพวกอาหารอย่างอื่นสิที่เขาทำอะ ก็เห็นเขาทอดกระถินอยู่ไม่รู้มีใครกินกระถินทอดไปแล้วหรือยัง กินไม่ได้ใช่ไหม จริงๆมันต้องแกะเม็ดออกมาก่อนนะ เอออันนี้ทอดไปทั้งฝัก ไม่กินด้วย อร่อยนะเอาจริง แกะเม็ดออกมาแล้วใส่ในส้มตำ